จำได้ใช่ไหมที่เราบอกว่าหมวดยิ้มนายทศพรแก้วเกิด

ไม่มีตำรวจที่ชื่อหมวดยิ้มนายทศพรอะไรเลย

ใช่ค่ะทีนี้เจ้าตัวเนี่ยนะ
ดิฉันน่ะตามไปไล่ดูคุณผู้ชมเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขายังไม่ตายเขายังสบายดี
สรุปเนี่ยแล้วเขาเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ดิฉันโทรไปหานะที่สพปากชม

ตำรวจคนที่ถูกเอาภาพไปใช้ในข่าวนี้
เคยเป็นตำรวจมาเหมือนกับฝึกงานที่สพปากชม

อันนี้พอดีฉันได้ข้อมูลแล้วก็ตามต่อ
จนได้คุยกับคนที่ถูกเอารูปไปใช้ในข่าวค่ะ
ชื่อว่าสิบตำรวจตรีกิติศักดิ์บรรณรักษ์หรือว่าหมู่เก๋านั่นเองนะคะ
สรุปว่าเป็นตำรวจจริงละหนึ่ง

ถูกต้อง เป็นตำรวจของส่วนกลางคือตำรวจนครบาล

คุณอาริยาได้พูดคุยกับเขาจริง

ตอนนี้หมู่เก๋าสังกัดอยู่กองกำกับการอารักขาหนึ่ง
กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
นี่คือเป็นตำรวจหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปี

หมู่เก๋าเนี่ยติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐ
แล้วอัดคลิปชี้แจงส่งมาให้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังหมู่เก่าอธิบายนะคะ

กับผมสิบตำรวจตรีกิติศักดิ์บรรณรักษ์นะครับ

เป็นข่าวปลอมนะครับแล้ววันนี้ผมได้ไปดำเนินคดีนะครับ
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สนหัวหมากนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่เสพข่าวนะครับ
ให้เสพอย่างมีสติด้วยนะครับรู้แหล่งที่มาของข่าวนะครับ
รู้จักวิธีการสังเกตตำรวจนะครับถ้าบอกว่าหมวดหมวดต้องมีดาวบนบ่านะครับ
แต่นี่ไม่มีดาวนะครับ มันจะมีบั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าสิบตำรวจตรีนะครับ
เป็นชั้นประทวนนะครับผมก็ให้สังเกตดูให้ดีนะครับผมยังก็ฝากด้วยนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับข่าวไทยรัฐทีวีนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาแก้ข่าวในวันนี้นะครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่หมูเก๋า นี่ที่เขาคุณ

ใช่ค่ะนี่คุยกันนะแล้วหมู่เก่าก็เล่าให้ฟังไงว่าพอมันเกิดเรื่องเนี่ย
ก็ไป ลงบันทึกประจำวัน ที่สนหัวหมากแล้วก็ตอนนี้คือต้องให้ตำรวจไซเบอร์เนี่ย ใช่ครับ
เขาสืบดูเว็บที่มีการเอารูปของหมู่เก๋าเนี่ย
อันนี้คือตอนที่ไปลงบันทึกประจำวันนะคะ
แล้วก็ถามไงว่านี่หมู่เก่าถามจริง
เห็นมีรูปเครื่องแบบตำรวจเลยเขาบอกว่าโอ้ยพี่
แต่พอผมเจอแบบนี้ผมกลัวผมลบหมดแล้ว

แล้วก็เลยถามหมู่เก่าถามจริงเปิดวาร์ปได้ไหม
เปิดวาร์ฟหมูเก๋าได้ไหมบอกได้ยินดีเลยพี่น้ำแข็ง
บอกแบบนี้ เพราะว่าสาวก็มองฮะโอ้โหหมู่เก๋า
ล่ำบึกขนาดนี้ ขาวสะอาดขนาดนี้ ใช่ค่ะ เอ

จริงมีคนติดตามเขาอยู่ประมาณนึงแล้วด้วยนะ
แต่งเพลงชอบแต่งเพลงแล้วก็ชอบร้องหมอลำ
ทีนี้พอคุยกันไปคุยกันมาหมู่เก่าก็เลยบอกว่า
นี่ผมตั้งใจเลยเดี๋ยวแต่งเพลงให้กับข่าวเที่ยงไทยรัฐ
ให้กับแฟนข่าวด้วยลองฟังน้ำเสียงฟังลีลาหน่อยดีกว่าค่ะ
ฟังแล้วกันฮะเป็นสีสันในคดีหน่อยฮะ ค่ะ ไทยรัฐทีวี
ช่องนี้มีสิ่งดีดี อยากได้สาระดีดี กดมาที่ช่องสามสิบสอง ขอบคุณข่าวเที่ยง ที่ให้โอกาสผมร้อง
และอธิบายข่าวปลอมให้พี่น้องนั้นได้เข้าใจ
จะเสพข่าวไหน โปรดใช้หัวใจและมีสติ
ปัจจุบันข่าวปลอมมากมี วอนน้องพี่รู้แหล่งที่มา
จะเม้นจะแชร์ข่าวไหน ต้องใช้หัวใจพิจารณา อยากรู้ความจริงกดมา ช่องสามสองไทยรัฐทีวี โอ้โห เสียง นี่

เข้าไปดูในเฟซบุ๊คเก๋านครหงษ์เลื่อนไปเนี่ยดิฉันเชื่อเลย
คุณจะเห็นแน่นอนจะเห็นว่าโสดหรือว่าไม่โสดลองเข้าไปดูเองแล้วกันนะคะ
จริงข่าวนี้คุณอาญาเล่าแล้วก็ข่าวเที่ยงไทยรัฐได้
ก็ถือว่าอันนี้เหมือนเป็นติ่งข่าวเหมือนกันนะคุณนะ ใช่ค่ะ
ในคดีของภูมิกับโจ้นะครับสาระสำคัญก็มี
แล้วก็เรื่องราวที่มันแตกแขนงออกจากข่าวหลักมันก็มีเหมือนกัน